คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามข่าวกันต่อมาดูเหตุระทึกนี้กันซะหน่อยนะฮะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยคือเขาคลั่งเขาโวยวาย
พุ่งใส่ตำรวจด้วยเดี๋ยวไปดูหน่อย
จังหวะที่ตำรวจจะคุมตัวสยบคลั่งชายคนนี้ค่ะ
เรือปั่น ปั่นทั้งหมู่บ้านเลย

คุณผู้ชมได้ยินเสียงปืนไหมฮะ ได้แบบ

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้ค่ะ
ตำรวจสพเมืองสมุทรปราการมาพร้อมกับอาสาสมัคร

ผู้ชายคนนี้เนี่ยคือเขาเมายา

อลวาดโวยวายทำลายข้าวของด้วย
ถือกันไกลไว้แน่นเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
นี่เกิดขึ้นในหมู่บ้านเฟื่องฟ้าที่อำเภอเมืองสมุทรปราการนะคะ

แล้วเขาโวยวายอยู่ในห้องนอนชั้นสองของบ้าน
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามเข้าไปใช้ยุทธวิธี
ก็คือเอาปืนช็อตไฟฟ้าเนี่ยยิงเข้าไปเนี่ยนะคะ
ซึ่งผู้ชายคนนี้เนี่ยคือนายโบ๊ทนุษย์นางอายุสามสิบหกปีค่ะ
ตอนที่เขาถือกันไกลกันไกลยาวสักประมาณหกนิ้วอยู่ในมือนะ
แล้วตำรวจพยายามบอกว่าโบ๊ทวางกันไกลวางกันไกลลง
แต่โบ๊ทไม่วางค่ะเดินถือกันไกลจะเข้าหาเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วเหมือนจะแบบจะพุ่งเข้าใส่ตำรวจนะคะ
ตำรวจก็เลยต้องคุมตัวแล้วใช้ยุทธวิธีนี้
หยุดพฤติกรรมของเขาไว้แล้วก็คุมตัวได้เป็นภาพนี้นะคะ
ทีนี้ก็ค้นตัวในโบ๊ทไม่เจออะไรที่มันผิดกฎหมาย
แต่ในโบ๊ทรับสารภาพบอกว่าก่อนหน้านี้ผมเสพยาบ้ามา
เจ้าหน้าที่ก็เลยเอาตัวในโบ๊ทไปตรวจยาเสพติด
ตรวจสารเสพติดที่โรงพยาบาลก็แน่นอนค่ะฉี่ม่วง
ก็เลยแจ้งข้อหานะคะมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
โดยผิดกฎหมายแล้วก็คุมตัวส่งพนักงานสอบสวน
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปก็คือโดนคดีเรื่องเสพยาเสพติดนะคะ